คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ
เรื่องคดีเราก็อยากจะรู้คำตอบสักที

ว่าใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต

ส่วนเรื่องอื่นซึ่งเป็นเรื่องประกอบ

นี่เมื่อกี้เนี่ยตอนก่อนเข้าเบรกนี้ยังนั่งดูคลิปอยู่เลย
เพราะว่ามันกลายมาเป็นกระแสพูดกันเยอะ
เรื่องประกอบที่ผมจะเล่าให้ฟัง
ก็คือเรื่องของการกรณีให้มีการตรวจสอบไม้
ที่ลุงพลอ้างว่าเป็นไม้ตะเคียนลอยมาตามน้ำ

แล้วก็อันเชิญขึ้นมาตั้งศาลให้ท่านเป็นแม่ตะเคียนสรพี

ปรากฏว่าเรื่องนี้มีคนเรียกร้องให้ตรวจสอบซะ

เพราะไม้ที่เห็นอาจจะไม่ใช่ไม้ตะเคียน
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารก็ไปตรวจสอบรอบหนึ่งแล้ว
ลุงพลไม่อยู่นะเพราะลุงพลอยู่พื้นที่อื่น
ส่วนเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของมุกดาหาร

แต่เมื่อเช้าลุงพลของขึ้น

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ได้ดูกันด้วย
เพราะว่ามันมีการเหมือนกับจะล็อกคอนักข่าว
ดูไม่พอใจมีการดึงไมค์จากนักข่าวมา

กระชากหน้ากากคือหน้ากากอนามัยที่นักข่าวสวมใส่อยู่
นักข่าวก็ต้องโต้เถียงกันผมมาทำข่าวของผมผมทำหน้าที่ของผม
คุณผู้ชมไปดูจังหวะความรุนแรงนั้นหน่อยแล้วกันนะฮะ
ช่องเนี้ย นะเดี๋ยว ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ยนะมา
ปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อย ไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ตามการที่สื่อไปจับจ้องมองลุงพลขอสัมภาษณ์ลุงพลนะฮะ
ก็จะเห็นว่าลุงพลบางทีก็ไม่คุยด้วยนะครับ
นิ่งไม่คุยกับสื่อโดยเฉพาะสื่อหลักนะครับ
แล้วก็กรณีนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะครับ

ก็เข้าไปตรวจสอบเรื่องของไม้ตะเคียนว่าจริงหรือไม่
ปรากฏว่านักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์

ก็เกิดปะทะกับผู้สื่อข่าวช่องอมรินทีวี
ซึ่งผู้สื่อข่าวอมรินเขาก็รอสัมภาษณ์อยู่บริเวณตรงนี้
โดยลุงพลเข้าไปพยายามแย่งใหม่นะครับ
แล้วก็ถามนะฮะว่ามาจากไหนขอถือไมค์หน่อยนะครับ

จากนั้นเสียงดังขึ้นเรื่อยแล้วก็เริ่มตบตบแขนนักข่าวอมรินนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการผลักมีการกระชากหน้ากากผู้สื่อข่าวอมรินออก
จนมีคนพยายามเข้ามาแยกนะแยกนะฮะ
แล้วผู้สื่อข่าวเขาก็บอกว่าผมก็มาทำหน้าที่ของผม
ทำไมต้องให้ผมหยุดพูดหยุดถามด้วยผมผิดอะไร
นี่เริ่มแล้วตบแขนก่อน
เริ่มผลักแล้วเริ่มรุนแรงแล้วดึงไมค์แล้ว
ส่วนคนเสื้อเหลืองเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหาร
ท่านก็คงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันต่อหน้ากล้องหมดเลย

เหมือนจะเงื้อมแขนเงื้อมมือ

แล้วทนายเกิดผลก็บอกว่าโพสต์เอาไว้
บอกว่าการทำร้ายร่างกายแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นความผิดทางอาญานะครับ

โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ

ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ถามว่านักข่าวไทยรัฐก็โดน พี่ติพี่ติ
คือพี่ติก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะคุณกิติศักดิ์
ดูจังหวะนี้นะว่าคุณกิติศักดิ์ของเราโดนอะไรบ้าง
ดูฮะ อะไรทำไมครับเอามาทำอะไรโทรศัพท์น่ะ ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ ผมมาทำงาน ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมถ่ายผมน่ะ งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ อาจ

สื่อหลากหลายช่องยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับ

จริงก็เป็นการถ่ายทำข่าวปกติเนี่ยนะ

ที่เวลาเราเจาะกล้องส่องลุงพลเนี่ย

ถ้ามันไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของแกเกินไป
เราก็ทำตามจัญญบันตามหน้าที่ของนักข่าว
แต่ทีนี้วันนี้โดนกันไปหลายช่อง
ใช่แล้วก็เอาจริงดิฉันก็เข้าไปดู
รวมถึงชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของ

อย่างทนายเกิดผลเขาก็บอกนักข่าวเขาก็ทำหน้าที่ทำตามหน้าที่

เออนะครับทีนี้นะฮะนักข่าวช่องอมรินทีวี
เขาจะเดินทางไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน

แต่ว่าถ้าถามว่ากรณีเรื่องของไม้นะคุณ
ไม้ตะเคียนทองหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีเนี่ยนะฮะ
เป็นไม้ตะเคียนจริงหรือเปล่านะครับ
คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
ก็เดินทางมาในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็เข้าตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านของลุงพล
เจ้าหน้าที่ก็ใช้มีดในการเฉือนเนื้อไม้
เคาะเนื้อไม้แล้วก็ใช้แว่นขยายแว่นส่องเหมือนส่องพระเลยนะคุณนะ
เซลล์ไม้แล้วก็ที่เฉือนเนื้อไม้ไปเนี่ย
ต้องไปเทียบเคียงกับเนื้อไม้ชนิดต่าง
แล้วถึงจะยืนยันได้ว่าตกลงแล้วเป็นไม้ตะเคียนทองจริงหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้มีทั้งชาวบ้านบางคนแล้วก็มีทั้งพระบางรูป
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้บอกว่านี่ไม่น่าจะใช่ไม้ตะเคียนทอง
ดูลักษณะแล้วเหมือนไม้มาฆ่าทั้งดูจากลายไม้ตรงนี้นะคุณนะข้าง
และดูจากรอยตัดรอยตัดของไม้มะค่า
มันจะแตกเหมือนเป็นร่องหินผิวกรุขระนะครับ
ส่วนถ้าเป็นไม้ตะเคียนทองจริงจะแตกเป็นแฉกดาว

ทีนี้พอมีคนสงสัยก็มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบว่า
ลุงพลเอาไม้นี้มาแล้วอ้างว่าเป็นไม้ตะเคียนทอง
มีเจ้าแม่อยู่เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ทีนี้ทางป่าไม้เขาก็ต้องมาตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็เฉือนเนื้อไม้เอาไปตรวจสอบให้ชัดอีกที
เมื่อวานยูทูบเบอร์เองเขาก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ท่านนี้
บอกว่าท่านตกลงมันเป็นไม้ตะเคียนทองหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ตอบแบบเราก็ยังคลุมเคลืออยู่นะ

เขาบอกลักษณะมันก็เหมือนตะเคียนนะ
แต่มันอาจจะไม่ใช่ตะเคียนทอง

ทีนี้เอ๊ะตะเคียนหินเป็นยังไงนะฮะตะเคียนทองเป็นยังไงนะครับ
และส่วนใหญ่เขาบอกว่าที่มีเจ้าแม่เนี่ย

แต่ทีนี้จะมีเจ้าแม่ไม่มีเจ้าแม่นั้นเป็นเรื่องความเชื่อ
แต่จะเป็นไม้ตะเคียนทองจริงหรือไม่
แล้วก็ที่ถูกร้องเรียนว่ามีการเอามาแอบอ้าง
แล้วก็ทำให้ประชาชนหลงงมงายเนี่ย
เรื่องร้องเรียนตรงนี้ถ้ามีการตรวจสอบแล้ว
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนทองจริงจะมีบทลงโทษหรือเอาผิดยังไง
ก็ต้องรออีกครั้งเพราะว่าเมื่อเช้านี้
ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของมุกดาหารเขาก็ลงพื้นที่อีกครั้ง

ที่ลุงพลเอะอะโวยวายใส่ผู้สิทธิ์ข่าวนะฮะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าจะไปส่งหลานที่อุดร
จริงเมื่อวานเนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาด้วยไงคุณ
ว่าลุงพลเขาก็เก็บเสื้อพงเสื้อผ้า
ใส่กระเป๋าขึ้นรถกระบะจะไปกับป้าแตน

เพื่อไปส่งหลานคงไม่ได้อยู่ในพื้นที่หลายวัน
เช้านี้ไม่ได้ไปก็รอเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหาร

ใช่ค่ะนี่คือเป็นภาพล่าสุดนะคะ
แต่ทีนี้มันก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเงินบริจาค
ที่จะเอาไปทำพื้นที่สาราสำนักสงฆ์ ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมีรายชื่อของยูทูบเบอร์

เรื่องนี้คือจริงมีชื่อในจ่อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

จ่อยบอกว่าไม่รู้รายละเอียด
แล้วก็บอกว่ากรณีที่เป็นที่คอรหา
เพราะมีชื่อในอ๋อยูทูปเบอร์ในการเบิกจ่ายเงินเนี่ยนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านายจ่อยเนี่ย
เขาก็บอกว่าลุงพลกับนายอ๋อยูทูบเบอร์เนี่ย

ตัวในจ่อยเองตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอง
ก็ไม่เข้าใจว่านายอ๋อเขาเป็นยูทูบเบอร์

แล้วมามีชื่อในการเบิกเงินได้ยังไง
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามในอ๋อ

ที่จะพูดเรื่องนี้ปฏิเสธที่จะชี้แจง

แต่พอนักข่าวถามไปหนักเข้าเป็นยังไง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

ไม่รู้ครับ สามารถชี้แจงได้ไหมพี่ว่า ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ทำไมถึงชี้แจงไม่ได้เพราะอะไรพี่ ผมไม่ให้คำตอบครับเพราะว่า

รอรอก่อนรอก่อนพี่พี่รอก่อนรอก่อน ชี้แจงไม่ได้พี่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าทุกอย่าง มันก็ทำไมเราถึงชี้แจงไม่ได้ ทุกอย่างก็ ก็รอลุงพลครับผมผมแค่เป็นแค่หนึ่งในนั้นแค่นั้นครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ อะ
กลายเป็นต้องส่องกล้องสัมภาษณ์กันเองซะแล้ว
ใช่แล้วก็เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินไหมว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
เขาบอกว่านี่มันหลุดหรือเปล่าหลุดปากมาหรือเปล่า
คือแปลว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีรายชื่อในการที่จะเบิกจ่ายเงิน
แต่ยังไม่ให้ข้อมูลเพราะว่ารอลุงพลแถลงหรือเปล่า

บรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็มีกล้องเป็นมือถือไลฟ์
อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสื่อหลักก็มีกล้องถ่าย
คือจริงทั้งสื่อหลักหรือว่าสื่อร่องหรือว่าจะเป็นยูทูปเบอร์อะไรเนี่ย
เราก็ทำงานด้วยกันได้เพราะอยู่ในพื้นที่กันมานาน

แต่ทีนี้ถ้ามีข้อสงสัยข้ออะไรเราก็ต้องสอบถามกัน
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาเริ่มบอกว่า
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่พอใจกับทางยูทูบเบอร์
นี่ไงเพราะว่าชาวบ้านบอกนะคะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสักประมาณสิบเอ็ดคน
เขาเดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่มุกดาหาร
ก็เอารายชื่อของชาวบ้าน สี่สิบสาม คน
ให้กับนายอำเภอดงหลวงเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อยากจะขอให้ยูทูบเบอร์ที่เขาติดตามชีวิตลุงพลเนี่ย
ออกนอกพื้นที่ได้ไหม เนี่ยไปยื่นหนังสือค่ะ ครับ
แล้วคนที่รับหนังสือเนี่ยก็คือ
นายประหยัดคุณมีประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงนั่นเอง
บอกเหตุผลแบบนี้บอกว่าเอาจริงนะ
ยูทูบเบอร์นอกพื้นที่ที่เข้ามาติดตามชีวิตของคนคนหนึ่ง

ก็ทำให้หมู่บ้านกกอกที่เป็นหมู่บ้านเล็ก
ปกติแรกเริ่มเดิมทีก็อยู่กันด้วยความเงียบสงบ
มันกลายมาเป็นความวุ่นวาย
แล้วนอกจากนี้การกระทำบางอย่างของกลุ่มยูทูบเบอร์
มันเป็นการละเมิดละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วย

ก็มียูทูปเบอร์คุกคามพระสงฆ์ด้วยนะ
เป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาเป็นเวลานาน

เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านด้วย
ซึ่งชาวบ้านนับถือเราเสียใจพวกคุณเป็นใคร
เป็นชาวบ้านกกอกหรือเปล่าก็ไม่ใช่
อยากให้หยุดคุกคามพระอาจารย์ท่านนะครับชาวบ้านก็พูดแบบนี้
ใช่ทีนี้พอประหลัดอาวุโสรับเรื่องแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ

ซึ่งท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เรื่องนี้จะรู้ผลในประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน

พระอาจารย์สมบัติเราเรานับถือ

ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเรา
คุณคือใครคุณเป็นใครคุณเป็นชาวบ้านกรอกเหรอ
ชีวิตของเรามันคุกคามแบบ
เราอยากทำอะไรเราก็ทำแต่นี่เวลาเราจะทำอะไรจะมีละ
มีโทรศัพท์มีกล้องอะไรมาจับ อืมเราไม่ชอบแบบนั้น
ถ้าเป็นไปได้นะเราก็อยากให้เชิญออกไปให้หมดเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นให้เหลือไว้แค่บ้านเราก็พอ

นี่ก็เป็นเรื่องประกอบที่ผมบอกกับคุณ
เรื่องประกอบในคดีน้องชมพู่
ความวุ่นวายอะไรทั้งหลายแหละถือว่าเป็นเรื่องประกอบ
แต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญของคดีเรื่องหลักของคดี
ก็คือเรื่องของใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องดูความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องความคืบหน้าของคดีแล้วนะ ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยก็มีการนำพยานหกปาก

ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีแล้ว
เมื่อวานเราก็นำเสนอไปเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มจากพระสงฆ์สองรูปก็คือพระบุญมาศรีละเตโชหรือว่าพระอาจารย์บุญมานั่นเอง
กับอีกรูปหนึ่งก็คือพระสุรัตน์ถิระวชิโร หรือว่าครูบารัตน์นะคะ
ส่วนคนอื่นที่เหลือเนี่ยก็จะเข้าเครื่องจับเท็จเป็นลำดับ
วันนี้คาดว่านะน่าจะเป็นคิวของ นางสมโอ นางส้มโอ นางดอนมะลิรสหรือว่ายายดอนนั่นเอง ครับ
คิวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพ่อแบม
ส่วนเด็กชายก๋วยเจ๋งเนี่ยตำรวจเขาอาจจะไม่ได้ใช้วิธีเข้าเครื่องจับเท็จ
เหมือนกับ น้องสดิ้ง
เพราะว่าน้องสดิ้งยังเป็นเยาวชนอยู่
น้องก๋วยเจ๋งก็เป็นเด็กอยู่คงไม่เข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
ใช่ครูบารัฐก็เข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ
หลังจากนั้นก็เป็นคิวของพระอาจารย์บุญมาก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เมื่อพระแต่ละรูปให้ปากคำเสร็จ
เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปส่งที่วัดในจังหวัดศรีสะเกดแล้วก็ที่มุกดาหาร
พระทั้งสองรูปก็ยังคงยืนยันค่ะ
ยังคงพูดเหมือนเดิมยืนยันคำให้การเดิม
เคยให้ไว้เกี่ยวกับลำดับเวลาของบุคคลต้องสงสัย

ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะคะ
จะประชุมชุดสืบสวนคดีทั้งหมด

จะรายงานผลการเข้าเครื่องจับเท็จของพยานทั้งสิบสี่ปาก
แล้วก็เตรียมสรุปสำนวนขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายมากกว่าหนึ่งคน
ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของคดีน้องชมพู่ด้วยนะฮะ
ส่วนทวิตเตอร์ตอนนี้เป็นยังไงคุณ
ลุงพลค่ะแฮชแท็กลุงพลอยู่อันดับห้าหรือหกเนี่ยค่ะที่เข้าไปดู

นอกจากแฮชแท็กคุณกะละแมใช่ไหมอยู่ในอันดับต้นของวันนี้

อืมนะครับก็ต้องรอติดตามเรื่องของคดีกันนะครับ